ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่หนองคายฮะ
เชื่อว่าหลายท่านอาจเห็นคลิปแล้ววันนี้มีการชี้แจงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นคลิปที่ตำรวจแปดนายนะครับในพื้นที่จังหวัดหนองคาย
อยู่ที่หน้าร้านทอง แล้วก็รับทองคำเส้นละหนึ่งบาทจากเจ้าของร้านทอง
เพื่อโชคดีปีหมูทอง คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐเขามีกฎหมายเรื่องห้ามรับของขวัญของกำนันมูลค่าเกิน สามพัน บาทไง
มันจะกลายเป็นการติดสินบนอะไรพวกเนี้ยเอาดูคลิปก่อนเดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังครับ
ปีนี้นะครับมันได้ปีปีนี้แจกทอง น่าจะเป็นสลึงอย่างโกงนะหรือเท่าไหร่ หนึ่งบาทนะ บาทหนึ่งครับ ให้กับตำรวจให้กับตำรวจหนึ่งเส้นครับเย้ หนึ่งเส้นไปเลยครับผม ย่าย่า ร่ำรวยครับร่ำรวยโอ้โห เอาเลยเนี่ยแจกเลยนะครับ
นี่เป็นไง คนเห็นแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะโอ้คุณแม่แจกทองนี่ร่ำรวยร่ำรวย รับปีใหม่อย่างเงี้ย ใช่ ค่ะ

คือในภาพอาจจะเห็นตำรวจสักห้าหกนายแต่ว่าความจริงแล้วแปดนาย
ก็คนละเส้นคนละเส้นแบบนี้นะครับ
ก็บอกว่าเพื่อเป็นของขวัญกำลังใจในการทำงาน
ทุกคนนี้ก็เฮกันลั่นนะครับมีการถ่ายคลิป
แล้วก็เผยแพร่กันไปจนไปสู่สังคมออนไลน์
ทีนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราครับก็ตรวจสอบไปพบว่า
ผู้ที่อยู่ในคลิปเนี่ยคือร้อยตำรวจเอกอัครเดชพรมโสภา
รองสารวัตรป้องกันปราบรามสพเมืองหนองคาย
ซึ่งที่สุดแล้วพอคลิปโด่งดังไปทั่วประเทศอย่างนี้
ก็เลยต้องออกมาชี้แจงฮะโดยท่านชี้แจงว่าวันนั้น
เป็นวันศุกร์ที่สี่มกราคมประมาณเก้าโมงเช้า
ตำรวจเอกอัครเดช แล้วก็ตำรวจชุดสายตรวจรวมแปดนาย
ได้ไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ที่เคารพ
หลังจากไหว้สวัสดีปีใหม่ผู้บังคับบัญชาแล้ว
ก็ไปต่อก็ไปถึงร้านทองกาญจนายาวราช
อยู่หน้าตลาดชัยพรเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
เป็นร้านที่ตำรวจชุดนี้เขาบอกว่าเขากับเจ้าของร้านเนี่ย
มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันอยู่แล้วรักกันเหมือนแม่กับลูก ค่ะ
รักกันนับถือกับเจ้าของร้านเหมือนแม่กับลูก
เมื่อไหว้ขอพรกันแล้วบังเอิญมีตำรวจนายหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเนี่ย
บอกว่าอยากได้โชครับปีใหม่ เจ้าของร้านได้ยินเข้าก็เล่นด้วย
ก็ไปหยิบทองคำมาเส้นละหนึ่งบาทหยิบมา
เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ยสัมผัสทองแท้คนละสองนาทีก็แล้วกัน
เป็นการได้โชคปีใหม่ ก็เอามาสัมผัสแล้วก็มาถ่ายคลิปกัน
สวมกันอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็คืนไปแล้ว
พอถ่ายคลิปเสร็จอะไรเสร็จก็คืนเจ้าของร้านไปไม่ได้เอามาจริง
ที่ถ่ายคลิปกันดูเหมือนว่ารับจริงเนี่ยถ่ายเล่นสนุก
แล้วก็ส่งกันในกลุ่มไลน์ส่วนตัว ไม่รู้ว่ามันหลุดออกไปในวงกว้างได้ยังไง
ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้กันอยู่แล้วเขาทราบกันดีว่าเขาเป็นข้าราชการ
เขาไม่สามารถรับของขวัญที่มีมูลค่าเกิน สามพัน บาทได้
เป็นคำกับกับทีมงานว่าคุณ
คุยกันแต่น้องก็ว่าเออขำกันครับนายเล่นเล่นกันไม่มีอะไร
โดยนี้โดยประมาณเขาก็เลยอะลองคำคำกันคิดแค่นี้ครับผม
นี่คือพอสังคมออนไลน์ได้ฟังคำชี้แจงจากตำรวจอ่า
บางคนเขาก็เข้าใจ
เขาก็โพสต์ข้อความบอกว่านึกแล้วว่าต้องยืมกัน

เขาก็เข้าใจ ไม่ได้ประชดอะไรใช่ป่ะ

โอเค เขาเข้าใจนะ
ก็พอเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลด้วยนะครับ
วันนี้ร้อยตำรวจเอกอัครเดชก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับ
แล้วก็ไปกับตำรวจที่อยู่ในคลิปนี่แหละ

พอร้อยตำรวจเอกอัครเดชได้เจอหน้ากับเจ้าของร้านทองที่ชื่อว่านางทองเจริญวัน
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ยคุณแม่เนี่ยนะฮะ
โอ้โหถึงกับหัวเราะยิ้มกันแก้มปริเลย
ซึ่งเจ้าของร้านทองบอกว่าตำรวจชุดนี้เนี่ยน่ารัก
ดูแลร้านของตัวเองมาเป็นอย่างดี

ทุกปีใหม่ก็จะมาไหว้ขอพรกัน
ทุกปีก็จะปลาปลื้มจนร้องไห้ทุกปี
เวลาตำรวจชุดนี้มาไหว้ขอพรปีใหม่
ปีนี้ไอ้วันที่สี่มกราคมที่เกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจนายนึงเนี่ยบอกว่าแม่ไม่เอาแล้วปีนี้อย่าร้องไห้นะ
ก็เลยคิดกันเล่นว่าเอองั้นจับทองแล้วกัน
จับทองจะได้เป็นโชคเป็นลาบเอาเลิกเอาชัย
ก็เลยไปหยิบสร้อยคอทองคำเส้นละหนึ่งบาทมาแปดเส้น
ให้ทุกคนได้จับเล่นเป็นโชครับปีใหม่
จับกันเสร็จก็เอาคืนถ่ายคลิปกันเสร็จก็เอาคืน
แล้วก็ยืนยันว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวเองก็ไม่มีทางที่จะให้ทองคำ
คนละหนึ่งบาทแปดเส้นให้กับตำรวจทั้งแปดนายอยู่แล้ว
ยืนยันว่าตำรวจชุดนี้เป็นตำรวจที่ดี
มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนทุกคน
เขามาไหว้เขาเอาของขวัญ
มาให้แม่แล้วทีนี้เขาเอาของขวัญ

ปีว่าแม่น่ะเห็นลูก
ลูกแล้วร้องไห้น้ำตาออก

ออกมาก็เออเอออย่าง

แม่ เออแม่น่ะโอ้ย

แม่เลี้ยงตัวเอง

ย นี่

ตีสองหมื่นแปดสองสิบหกแสนหก
แม่บอกโอ้แม่แม่จะเอาที่ไหนมาให้

ขณะที่ทางผู้บังคับบัญชานะครับพันธบทเอกเกษมมุทาพร
ภูมิกับการสพเมืองหนองคายบอกว่ารู้ข่าวแล้ว
แล้วก็สอบถามตำรวจแล้วยืนยันว่าเป็นการทำเล่นกันแบบสนุก
ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยต้องระมัดระวังนะ
ในการถ่ายคลิปการทำอะไรเล่นเพราะมันอาจหลุดไปในทางสาธารณะ
หลายคนอาจไม่คิดว่าเป็นเรื่องเล่นก็ได้ ทำให้เกิดความเสื่อมเสียได้
ซึ่งตำรวจทุกคนก็เข้าใจแล้วก็รับปากว่าจะไม่ทำอะไรเล่นแบบนี้อีก
แต่แม่ให้ผมจริงก็ได้นะเดี๋ยวผมนั่งเครื่องไปหนองคาย